พันสำหรับบางครอบครัวนี้บอกว่าเป็นเงินที่สำคัญมาก

คนบอกว่าเป็นเงินเก็บทั้งชีวิตเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเกิดขึ้นกับคุณยายไปกับหลาน
หลานยังเล็กอยู่เลยหกขวบไปเฝ้าลูกสาวที่โรงพยาบาล

แต่ปรากฏว่านอกจากต้องห่วงอาการลูกสาวแล้วนะ
เงินสามพันยังมีคนใจร้ายมาขโมยไปอีกค่ะคุณผู้ชม
คุณยายกับลูกสาวนะนั่งเล่าให้กับตำรวจฟัง
คุณยายคุณยายยังสาวอยู่นะอายุสี่สิบสามเอง
คุณยายเกวลินบ้านอยู่ที่ตำบลบ้านจันทร์ที่บ้านดุงอุดรนะคะพาหลาน
ลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองอุดรเลย
ยายก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มีคนร้ายบุกเข้าไปขโมยเงิน
ตอนที่นอนอยู่ที่เหมือนกับเรือนพักญาติที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรค่ะ
แล้วยายบอกว่าเงินสามพันนี้มีความหมายกับชีวิตแล้วก็ครอบครัวของคุณยายมากเลยนะ
ซึ่ง ตำรวจก็คุยกับยายยายมันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
ยายเล่าให้ฟังว่ายายมาเฝ้าลูกสาวยายนั่นแหละต้องผ่าตัดสมองเพราะว่าโดนผัวมันทำร้าย
เลือดข้างในสมองเลยเนี่ยผ่าตัดรอบที่สามแล้ว
อยู่โรงพยาบาลมาสองเดือนกว่าแล้วนี่ยายเปิดรูปให้กับนักข่าวดูด้วยนะคะ
อยู่โรงพยาบาลมาอาการลูกยังไม่ดีขึ้นจนรอบที่สามเนี่ยจะต้องผ่าตัด
แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นคุณยายก็ไปอาบน้ำไง
ไอ้ตังค์สามพันปกติยายกลัวมากเลยนะว่าเงินจะหาย
ก็จะเอาตังค์เข้าห้องน้ำด้วยแต่รอบนี้ยายวางเอาไว้กับโทรศัพท์
ก็เลยคิดว่าน่าจะโดนขโมยแหละเพราะว่ามือถือยังอยู่
แต่เงินหายยายบอกว่าเงินนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายของครอบครัว
ญาติพี่น้องรวบรวมมาให้จะได้ซื้อสิ่งของมาดูแลลูกสาว
ซื้อข้าวให้กับหลานสาววัยหกขวบได้กิน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนที่รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดร
พันธุ์ตำรวจเอกอดุลขวัญมั่นเนี่ยท่านทราบเรื่องนะ
ท่านมาที่โรงพักเมืองอุดรพอดีแล้วพอมีผู้ใต้บังคับบัญชารายงานว่า
เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเชื่อไหมท่านควักเงินส่วนตัวเลยนะ
บาทให้กับคุณยายเกวลินบอกยายยายเก็บตังค์นี้ไว้นะ
เดี๋ยวเอาไปซื้อของให้ลูกยายตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไปซื้อข้าวให้หลานกินนะยาย ยายเนี่ยไหว้ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็ไปหาคุณยายอีกรอบนึงค่ะครับ
ยายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้นะ ยายก็ไปถามตำรวจมาเหมือนกัน
เรื่องกล้องวงจรปิดเพราะอยากรู้ไงว่ามันมีไหมจับภาพคนร้ายได้หรือเปล่า
ที่โรงพยาบาลมีกล้องไหมฮะ จุดนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วตามตัวคนร้ายยากด้วยน่าจะเป็นญาติของผู้ป่วยนั่นแหละที่มาเฝ้าไข้เหมือนกัน
หรืออาจจะไม่ใช่ญาติผู้ป่วยเป็นมิจฉาชีพที่แฝงมาเป็นญาติผู้ป่วย
นั่นน่ะแหละแล้วมาปะปนอยู่กับคนทั่วไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะแหมแต่พอมันไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วจะไปจับมือใครดมได้ล่ะถูกไหม
ถามว่าอาการของลูกคุณยายเป็นยังไงบ้าง
ยายบอกว่าตอนนี้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่เลยนะคะ
แล้วบางทีก็มีอาการชักร่วมด้วยเหมือนกัน
โอ้โหยายบอกว่าตอนที่ลูกจับมือนะเหมือนกับน้องอยากที่จะลุกขึ้นมากอด
แม่บอกว่ายังไงแม่ก็จะดูแลลูกสาวคนนี้ให้ดีที่สุดนะคะ
ใจที่อยากช่วยเหลือแม่ บ่ว่าทางใดก็ตามนะจ๊ะหน่วยงานใดก็ตามที่ช่วยเหลือมาแล้ว ขอขอบพระคุณหลายๆ
จริงกรณีนี้คุณยายได้เงินมาแล้วก็จริง
ตำรวจช่วยเหลือแล้วก็จริงแต่จริงก็อยากให้จับคนร้ายได้
ไม่รู้จะแฝงอยู่ในโรงพยาบาลอีกหรือเปล่านะฮะ